คุณผู้ชมมาดูเรื่องที่น่ายินดีกันหน่อยดีกว่าหลังจากที่คลายล็อกนะคะ
นักดนตรงนักดนตรีหลังจากที่นอนแห้งกันมาหลายเดือน
จริงพูดตรงนะกลับมามีชีวิตชีวากันอีกครั้งคุณผู้ชม
บันเทิงไทยรัฐนะคะได้พูดคุยกับนักร้องดังหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นพี่หนุ่มกะลานะคะ
นี่ฟลุ๊กไอน้ำพี่ปราโมทวิเลปนะนะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่า
ดีใจจริงที่ได้กลับมาทำงานอีกครั้งเพราะว่าไม่ใช่แค่ตัวเขาเองได้มาจับไมค์ร้องเพลงนะ
เพราะว่าตอนนี้พูดก็พูดคนเบื้องหลังเนี่ยแทบจะไม่มีกินกันอยู่แล้วคุณผู้ชม
กับหนุ่มคนนี้เลยค่ะเป็นนักร้องดังนะคะคุณเทนมัสคิเทียนั่นเองนะคะมัสเกเทียค่ะ
เปิดใจว่าแม้จะต้องใส่หน้ากากเล่นดนตรีก็ยอมแล้วจุดนี้นะคะ
เพราะว่าหลังจากที่พักงานร้องเพลงไปเป็นปี
ตอนนี้แทบจะจำบรรยากาศวันชื่นคืนสุขเวลาบนเวทีไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนร้านนี่ร้านอาหารเขาอร่อยมากดิฉัน
ไปบ่อยเขียวไข่กาคุณผู้ชม

เขาบอกว่ากลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งแล้ว
หลังจากที่ต้องปิดไปเหลือแค่สามสาขาเท่านั้นคุณผู้ชม
แล้วไหนก็ไหนคลายล็อกกันแล้วใช่ไหม
หนุ่มเทเน่รวมตัวกับกลุ่มเพื่อนชมรมคนรักครอบครัวค่ะ
ก็เลยหยิบเอาเพลงดังแค่คุณ
เพลงนี้ดังมากเมื่อแปดปีที่แล้วนะคุณผู้ชมนะ
เอามาตัดต่อใหม่เพื่อขอบคุณบุคลากรด่านหน้าทุกคน
ที่ช่วยให้ฝ่าวิกฤตโควิดครั้งนี้ไปได้
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ เป็น เอ็ม วี เพลงแค่คุณเวอร์ชั่น เพื่อสังคมมัน
โควิดเป็นส่วนเล็กๆที่ ให้กำลังใจพวกเขาเหล่านั้น ผ่านเพลงเพราะว่าเพลงเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เข้าถึงคนได้ง่ายกว่าผมก็เลยคิดไอเดียนี้ขึ้นมากับเพื่อนๆคือตอนนี้
ค่อยเหี่ยวเฉาลงเหมือนต้นไม้ไม่ได้รดน้ำนะ
ต้องเข้าใจเขาเลยเนาะ เพลงเขาดังนะแค่คุณอยากร้องไหม

ส่งอะไรเพื่อนเหวอมากเลย ไม่เราถนัดแต่เพลงแดนซ์แค่คุณมันเพลงช้าขอสัญญาณลงคีย์แล้วอะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าก็เป็นเรื่องราวดีๆที่คุณเทนเขาตั้งใจทำเพื่อสังคมนะเนาะ ถูกต้อง

ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะ ขอ ให้ร้านรวงกลับมาเปิดได้อย่างเต็มสูบนะคะคุณผู้ชม อะต่อ ค่ะ ค่ะ